นัดที่ ยี่สิบ ของฤดูกาลนะคะ สมุทรปราการซิตี้อันดับที่
เปิดบ้านเจอกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดจ่าฝูงโดยทั้งคู่มีสามสิบห้าคะแนนเท่ากันค่ะ
เลกแรกเป็นบุรีรัมย์ที่เปิดบ้านชนะมาได้ก่อน สาม ประตูต่อสอง
นาทีค่ะเป็นทีมเยือนนะคะที่ได้ประตูขึ้นนำจากสุพนัทเหมือนตาที่พลิกเข้าไปยิงลูกนี้ค่ะ
หลังจากนั้นนาทีที่ สามสิบเก้า นะคะ สมุทรปราการต้องมาเหลือผู้เล่น สิบ คนค่ะ
เมื่อสราวุธกัลยาณบัณฑิตโดนใบแดงนะคะ หลังจากไปย่ำใส่นาเซอร์บราชิกค่ะ
ส่วนช่วงทดเจ็บครึ่งแรกนะคะ สุภโชคสารชาติก็เปิดให้สุพนัทเหมือนตาค่ะ
ยิงประตูที่สองของตัวเองในเกมนี้นะคะให้บุรีรัมย์หนีห่างเป็นสองประตูต่อศูนย์
นาทีที่เจ็ดสิบสามค่ะสุปโชคนะคะก็หาจังหวะปั่นโค้งค่ะ
บุรีรัมย์นำห่างสามประตูต่อหนึ่ง นาทีที่เจ็ดสิบแปดนะคะ
สุดท้ายค่ะบอลไปเข้าทางนาเซอร์บราชิตยิงง่ายๆเข้าไปให้บุรีรัมย์ชนะอย่างเด็ดขาด
ประตูต่อหนึ่งนะคะมีเพิ่มเป็นสามสิบแปดคะแนนขึ้นรั้งจ่าฝูงแต่เพียงผู้เดียว
ทิ้งห่างสมุทรปราการ สาม คะแนนด้วยกันค่ะ
นาทีเท่านั้นนะคะไฮเมตตี้ฉกบอลเข้าไปยิงให้เมืองทองออกนำอย่างรวดเร็วหนึ่งประตูต่อศูนย์ค่ะ
แล้วก็จบครึ่งแรกด้วยสกอร์นี้เลยค่ะ
ครึ่งหลังนาทีที่หกสิบสามนะคะ ราชบุรีมาเหลือผู้เล่นสิบคนค่ะ
สตีเฟนลองจิลนะคะโดนใบเหลืองที่สองเป็นใบแดงไล่ออกจากสนาม
หลังจากไม่พอใจที่ถูกสิงคานพรมสุภะดึงแขนใส่
ก่อนจะเอาคืนด้วยการกระชากคอเสื้อค่ะ
นาทีที่แปดสิบนะคะเมืองทองขึ้นนำสองประตูต่อศูนย์ค่ะ
จากการดึงหลอกแนวรับแล้วก็ปั่นโค้งเข้าไปอย่างสุดสวยของอ่องชู
แต่ว่าราชบุรีไม่ยอมแพ้นะคะมาตีไข่แตกในนาทีที่แปดสิบหกค่ะ
จาก ยูจุนซูนะคะแต่สุดท้ายไม่ทัน
จบเกมเมืองทองก็ชนะไปสองประตูต่อหนึ่งเก็บเพิ่มเป็นยี่สิบเจ็ดคะแนน

ส่วนอเล็กซันเดอร์กามานะคะก็เพิ่มสถิติ
ในการคุมทีมเจอกับราชบุรีนับตั้งแต่สมัยคุมบุรีรัมย์ยูไนเต็ด
แล้วก็เชียงรายยูเนเต็ดนะคะรวมสิบสองนัดชนะไปสิบเอ็ดเสมอแค่หนึ่งค่ะ
ชนบุรีก็ขึ้นมาอยู่อันดับที่เก้าแทนราชบุรีแล้วก็สุพรรณบุรีค่ะ
ชนะตราด หนึ่ง ประตูต่อศูนย์นะคะ สุพรรณบุรีนะตอนนี้มี ยี่สิบ คะแนนเท่ากับสุโขทัยอันดับที่ สิบสาม
อยู่ในโซนรอดตกชั้นแล้วค่ะ